ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปที่ปฐุมธานีหน่อย
เมื่อวานนี้เรานำเสนอ

รองเอาไว้ หายไปเลยแล้วจะขับได้ยังไงอะบางคันคือหายไปสี่ล้อเลยอะค่ะ ล้อมันหายไปเลย
ทีนี้หลังจากที่มีผู้เสียหายหลายคนในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วตำรวจยังจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้เนี่ยนะคะ
ผลกระทบเหมือนกัน อย่างเจ้าของอู่ซ่อมรถแล้วก็ขายล้อแม็กซ์อย่างนายปิยวุฒิจันแก้วเนี่ยบอกว่าโอ้โห
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ระบาดในพื้นที่คลองหนึ่งเนี่ยนะ
ผมเองก็กลัวเพราะว่าตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้

เนี่ยนะเขาเอารถมาฝากกับผมก็จริงแต่ถอดล้อแม็กเก็บไว้หมด
เพราะว่าลูกค้าก็กลัวไงกลัวจะโดนโจรมาขโมยถึงที่อู่
เจ้าของอู่ก็กลัวเดี๋ยวจะดูแลรถลูกค้าไม่ไหว
ใช่ทีนี้ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสพคลองหลวงก็บอกนะคะว่าสั่งให้สายตรวจเนี่ย
ต้องมีรูปรถของคนร้ายติดเอาไว้
แล้วก็มีรูปภัณฑ์ตำหนิของรถด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
มีคนแจ้งแล้วไงว่าเป็นกระบะสีขาว
คือเขาขับมาแล้วมาทำอะไรอยู่ตรงรถนี่แหละ
หลังจากนั้นหิ้วแบกล้อกับแม็กซ์ขึ้นท้ายกระบะขาว
แล้วก็ขับไปทีนี้ถ่ายคลิปไว้เห็นทะเบียนชัดด้วย
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นมืออาชีพด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้งานสืบสวนเอง
ก็อยู่ระหว่างการไล่กล้องวงจรปิดเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี

บอกว่ามันไม่ใช่ที่คนร้ายจะอารวาสบ่อยครั้งหรอก
แต่มันอยู่ที่จังหวะคนร้ายเขาทำผิดติดกัน
ตอนนี้ตำรวจเองก็พยายามอยู่ว่าเป็นกลุ่มแก๊งไหน

แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีใบสั่งในการก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ทางตำรวจคิดว่าคนร้ายอาจจะไม่มีตังค์
อาจจะขโมยล้อแม็กซ์ไปขายสบโอกาสก็เลยก่อเหตุ
โดยทางด้านพลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยตั้งชุดเฉพาะกิจมานะคะ
แล้วก็มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนในจังหวัดปฐุมธานี
เพราะว่าตอนนี้มันเจอทั้งหมดหกครั้งแล้วที่มีการขโมย
ในพื้นที่สพคลองหลวงเนี่ยสามสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์หนึ่งครั้ง
แล้วก็สพคูคศหนึ่งครั้งรวมถึงสพปากคลองรังสิตอีกหนึ่งครั้ง
พลเมืองดีเขาก็ตามล่าค่ะคุณผู้ชม
จนมีคลิปจากกล้องวงจรปิด เห็นเลยเป็นกระบะต้องสงสัยลักษณะเดียวกัน
รถที่บอกเนี่ยคุณผู้ชมเป็นฟอร์ดแบบแคป
แล้วมีจุดสังเกตเป็นล้อแม็กซ์ใหญ่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
ตามคลิปนี้เลยก็คิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่มาขโมยนี่แหละ
แต่ว่ารายละเอียดเชิงลึกยังเปิดเผยไม่ได้
ส่วนทะเบียนรถที่เมื่อสักครู่ดิฉันบอกว่า
มีการถ่ายเอาไว้ได้เห็นทะเบียนรถชัด
ปรากฏว่าตอนนี้ไปตรวจสอบดูแล้ว
เป็นทะเบียนรถของผู้เสียหายที่ถูกขโมยทั้งล้อแม็กซ
แล้วก็ขโมยทะเบียนรถไปเอามาใส่ ป้ายไว้ซะ
เออเนี่ยค่ะเดี๋ยวคงตามจับตัวได้เร็วนี้นะคะ